สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เรื่องของความรวยค่ะไม่เข้าใครออกใครเลยนะคะ
เหมือนกับสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ
วาสนาทางด้านการเงินมาเยือนแล้วค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่กำลังสมหวังในเรื่องของการเงินค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะในช่วงนี้ชีวิตของคุณเนี่ย
จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินทอง
หรือว่าผลประโยชน์อะไรบางอย่างค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณหวังนะคะในเรื่องของโบนัสนะคะ
ก็มีโอกาสได้สมใจปรารถนา
หรือว่าถ้าใครที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการโกยทรัพย์ค่ะ
เพราะว่าจะมีลูกค้านะคะเข้ามาใช้บริการเข้ามาซื้อของของคุณอย่างต่อเนื่องค่ะ
หรือว่าถ้าคุณนะคะคิดหวังนะคะในเรื่องของการขายทรัพย์สิน
ขายบ้านขายรถก็มีโอกาสที่จะขายได้สมใจปรารถนาค่ะ
แต่จะติดอยู่นิดนึงนะคะก็คือชาวราศีตุลเนี่ย
จะต้องรอเวลาสักนิดนึงค่ะสิ่งที่คุณอยากจะได้
สิ่งที่คุณหวังในเรื่องของเงินทองนี่นะคะจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงค่ะ
แต่คุณจะได้สมหวังอย่างแน่นอนค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงการเงินโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ
เรียกได้ว่าบุญวาสนาทางด้านการเงินมาเยือนแล้วค่ะ
คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินแบบเกินความคาดหมายนะคะ
หากชาวราศีพิจิกคนไหนนะคะที่ทำงานประจำอยู่ค่ะก็มีโอกาสที่จะได้รับโบนัสนะคะ
หรือว่าได้รับเงินพิเศษในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะ
หรือว่าถ้าคุณลงทุนหรือว่าเสี่ยงดวงนะคะ
แต่ถ้าชาวราศีพิจิกษ์คนไหนนะคะที่ทำบุญทำกุศลมาเยอะค่ะ
ไม่แน่นะงวดนี้อาจจะถึงขั้นราชรถมาเกยก็ได้นะคะ
และอีกราศีหนึ่งนะคะที่น่าจับตามองมากมากในช่วงขณะนี้
นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภอย่างแท้จริงค่ะ
ถ้าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะคุณหวังในเรื่องของการเสี่ยงดวงการลงทุนนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลสมใจปรารถนาค่ะ
หรือว่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะคุณอาจจะได้รับของขวัญของฝากของรางวัลที่ดีต่อใจค่ะ
เรียกว่าดวงการเงินของชาวราศีกุมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากเลยนะคะ
หากช่วงนี้ค่ะคุณบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ
เน้นในเรื่องของการเก็บออมเป็นหลักเนี่ยเรียกว่าคำว่าเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้อยู่ในสามราศีผู้โชคดีนี้ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะ
เพราะว่าหมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงการเงินมาฝากกันค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการทำบุญค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำอาหารนะคะ
แล้วก็เรื่องของการทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ค่ะ
เพราะว่าอนิสงส์จะส่งผลทำให้ดวงการเงินดีและมีโชคลาภมาเยือนค่ะ
ส่วนอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะก็คือการจัดฮวงจุ้ยบ้านค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณนะคะจัดบ้านให้สว่างและสะอาดค่ะ
เพราะว่าการทำบ้านให้สว่างและสะอาดนั้นนะคะจะทำให้มีโชคลาภและมีเงินทองเข้ามาในบ้านอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
ยังไงหมอไก่ขออวยพรให้คนทั้ง สิบสอง ราศีสมหวังในเรื่องของการเงินกันทั่วหน้านะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์
ทุกเช้าและสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง